ข่าวต่างประเทศช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกกันก่อนนะคะ
เมื่อยามชายฝั่งของอิตาลีไปพบเรือบรรทุกผู้อพยพค่ะ
มากันเต็มลำเลยแต่ปรากฏว่าคว่ำระหว่างทางนะคะก็

มีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กก็ช่วยกันได้กว่าห้าร้อยคนละค่ะ
เป็นเรือไม้ลำใหญ่นะคะที่บรรทุกผู้อพยพมาเต็มลำ
แล้วก็ไปพลิกคว่ำนอกชายฝั่งของลิเบีย
ซึ่งหน่วยยามฝั่งอิตาลีเขามาเห็นเหตุการณ์พอดี

คุณผู้ชมพลิกแบบนี้เลยคือคว่ำสนิทเลยนะคะ
ก็สุดท้ายแล้วทั้งโยนเสื้อชูชีพส่งเรือยางไปรับ
ช่วยเหลือมาได้ห้าร้อยหกสิบสองคนค่ะ
ซึ่งจากที่เรือพลิกคว่ำนะคะผู้อพยพจำนวนมากก็กระโดดหนีตายลงน้ำ
ผู้หญิงกับเด็กที่โดยสารมากับเรือลำนี้ก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอด
เจ้าหน้าที่เรือลาดตระเวนชายฝั่งเบติก้าของอิตาลี
ก็พยายามแหละค่ะที่จะช่วยเหลือทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
หลังจากที่ช่วยขึ้นเรือยางได้บ้างแล้วก็มีการส่งเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็เรือยางอีกหลายลำมาลำเลียงผู้อพยพออกไปด้วยนะคะ
ยังฝั่งอิตาลีไม่ได้เปิดเผยค่ะว่าเรือลำนี้อบพยพมาจากที่ไหน
และบรรดาผู้อพยพมีสัญชาติอะไรบ้าง
แต่ก็บอกแค่ว่าวันจันทร์กับวันอังคารที่ผ่านมา
ช่วยเหลือผู้อบพยพแบบนี้ไปแล้วกว่า ห้าพันหกร้อย คน
เพราะว่าช่วงนี้ทะเลนิ่งอากาศก็ค่อนข้างอบอุ่น
เหมาะกับการเดินเรือเป็นอย่างมากนะคะ
ก็เลยมีคนอบพยพข้ามเรือมาเป็นจำนวนมาก
ถ้าดูสถิติค่ะช่วงสองปีที่ผ่านมา
เรือผู้อพยพเนี่ยเดินทางข้ามมา สามแสนสองหมื่น ลำแล้วนะคะ

ผู้เสียชีวิตจากการอพยพประมาณ เจ็ดพัน คน กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน